อันนี้คือไปทำสาริกาลิ้นทอง
แล้วก็ลงนะหน้าทอง
ที่เรียกว่าเป็นนะทั้งหน้าทอง

มุมะมูมาลามือมานะมามิมาเอหิปัสสิโกสุวะโภคะโกราชา
สุวรรณวันนังมหานุสริการคันติอิติปิติอิติเอหิเอหิเอหิมะมะมามามานิมามา
เอหิเอหิเอหิมหากูนี่ กินเลยนะ อันนั้นกินเลย ร่างกายมันจะได้เป็นทองเดี๋ยวกูเสกเดี๋ยวกูเสกให้เป็นทอง สะมุมะ โอ้โหคุณสืบสกุล

แล้วนี่คือคนนะไม่ใช่รูปปั้น
ดูสินั่งอยู่แบบนี้ถามว่านี่สำนักไหนเนี่ย

ที่นี่คือสำนักบางกอกคิ้วสวย
นี่เขาคือสถาบันสอนศักดิ์คิ้ว
อยู่กลางเมืองหาดใหญ่ที่สงขลาค่ะ

สักคิ้วแล้วเกี่ยวอะไรกับหน้าทอง
นี่ไงคือไปคุยกับเจ้าของสถาบันมา

เล่าให้ฟังว่าจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องบังเอิญ
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยอาจารย์หน่องคนที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ
มาเรียนการสักลายมือเศรษฐีเพิ่มเติมที่สถาบัน
แล้วตัวคุณนัชชาก็นั่งคุยกันกับอาจารย์นอง

เปิดรับศักยันต์ลงหน้าทองสาลิกาลิ้นทอง

ตอนนั้นมีลูกค้าที่ร้านมา
แล้วก็มาเล่าให้กับคุณนัชชาเจ้าของสถาบันฟังว่า
พี่ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีเนาะ
โควิดมาเนี่ยหนูขายของไม่ได้กำไรเลยเนี่ย

อาจารย์หน่องอยู่ที่สถาบันพอดีติดต่อให้ค่ะ
ก็เลยได้ลงหน้าทองแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับคนที่ทำลูกค้าเขาเป็นลูกค้าของพี่ลูกค้าสักคิ้วสักปากสักลายมือคือเขาจะมาทำความงามที่นี่คือทั้งต่อขนตาอะไรเงี้ยคือจะเป็นลูกค้าประจำของพี่แล้วเข้ามาเขาก็บอกว่าเออนี่พี่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะเขาก็อยากแบบเออเสริมตรงนี้
เขาไปดูตรงนี้มาอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนเขาศึกษาอยู่แล้วในด้านนี้
พี่ก็เลยทักไปว่าเออนี่มีมีอาจารย์ตรงนี้นะที่พี่รู้จักเขาทำ
ทำด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็คุยกันเอง
ว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยเขาเป็นความชอบเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ก็คือระหว่างสองคนเขา เขาคุยกันเองเขาเชื่อกันเอง
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าขอมาใช้สถานที่ได้ไหม
ให้ได้ลงหน้าทองกันซึ่งที่สถาบันสักคิ้ว
ก็ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องแล้วทองที่เอาลงที่หน้า
เป็นทองคำที่สามารถทานได้ก็แค่ท่องคาถาแค่นั้นเอง
นี่เราพยายามที่จะไปหาอาจารย์หน่องด้วยนะคนที่ลงหน้าทองให้เนี่ย
อาจารย์บอกว่าช่วงนี้เฝ้าระวังโควิดอยู่ไม่สะดวกให้เข้าพบ
แต่ทีนี้ค่ะเราก็เลยไปถามอาจารย์ออสว่าการที่ลงหน้าทองแบบนี้
มันอันตรายกับร่างกายหรือเปล่าใช้ทองคำเปลวแบบนี้

ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับแล้วก็ ทองคำที่มีความบริสุทธิ์น้อยลงเนี่ย
ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้ภายนอกเนี่ย
แต่ว่าถ้าใช้ภายในนะมาลงสาลิกาลิ้นทอง
นะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงในเรื่องของสารปนเปื้อน
สารปนเปื้อนที่ว่าก็จะเช่นพวกเชื้อโรคนะครับ หรือ สารเคมีอื่นๆ
ระวังนะครับ นี่อาจารย์ออสบอกว่าต้องระวังนะ ถ้าเกิดว่าเป็นสาลิกาลิ้นทองแล้วไม่ใช่ food grade นี่อันตราย เออนะครับ